ส่วนประเด็นนายเปรมชัยตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องนะคะ ที่มีการเข้าไปตรวจพิสูจน์ทั้งงาช้าง แล้วก็ชิ้นเนื้อของเสือดำ
หลังจากที่นายเปรมชัยพร้อมพวกเข้าไปล่าสัตว์อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
ตอนนี้เรื่องของชิ้นเนื้อเสือดำด้วย รวมทั้งเรื่องของงาช้างเนี่ยนะคะ ก็จะตรวจพิสูจน์เพื่อที่จะนำไปประกอบฐานความผิด
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ภาพตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระ ทำความผิด เกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง แวดล้อมอาจจะต้องใช้เวลา นานนะครับในแต่ละ พื้นที่ ครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ด้านวิทยาศาสตร์ เข้าตรวจ ดี เอ็น เอ งาช้างจำนวน สี่ กิ่ง สอง คู่ ที่ตรวจยึดได้จากบ้านนายเปรมชัยก่อนหน้านี้
อีกภายในสามอาทิตย์ต้องรอลุ้นว่า ดี เอ็น เอ ที่ได้ผลนั้นจะออกมาเช่นไร
ชี้ว่าการตรวจสอบนั้นจะดูว่า ดี เอ็น เอ ที่ได้จะเป็นงาช้างแอฟริกาหรืองาช้างเอเชีย
เนื่องจากประเทศไทยได้กำหนดไว้ว่า งาช้างลงทะเบียนได้จะต้องเป็นงาช้างของเอเชียเท่านั้น
หากเป็นงาช้างประเภทอื่นจะเข้าข่ายว่าผิดกฎหมายข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวงา เบื้องต้นจากการตรวจสอบงาช้างชิ้นที่หนึ่ง
มีน้ำหนักกว่า สิบสาม กิโลกรัม ขนาดโค้งนอก หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร โค้งใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร โคนงา สามสิบหก เซนติเมตร
กลางงา สามสิบสอง เซนติเมตร ปลายงา สิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างตรวจสอบ
โดยมีการประเมินมูลค่าราคากิโลกรัมละ สี่หมื่น บาท กิ่งละประมาณ ห้าแสน บาท รวมกว่า สอง ล้านบาท
เมืองต้นตรวจสอบพบนายเปรมชัยเคยทำเรื่องขอครอบครองงาช้างเมื่อปี สองพันห้า
แต่ยังอยู่ขั้นตอนการยื่นเรื่องและยังไม่สามารถระบุได้ว่าที่ทำเรื่องขอนั้นเป็นงาช้างสี่กิ่งนี้หรือไม่
การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่า
ขณะนี้ทางตำรวจปทศได้มีการประสานสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อนำชิ้นส่วนเนื้อและกระดูกที่ตรวจพบ
ใกล้ริมน้ำในอุทยานสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมาตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมทั้งหมดด้วย
พร้อมกันนี้มีรายงานว่าตำรวจเตรียมเรียกตัวนางสาวกาญจนานิตยะ
ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายนพดลพฤกษวรรณ
อดีตข้าราชการกรมอุทยาน รวมทั้งนายวิเชียรชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
พร้อมชุดจับกลุ่มเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่มีข้อสงสัยอยู่
ขณะที่โลกออนไลน์ก็เผยให้เห็นหลักฐานเด็ด โดย เฟซบุ๊ก นายสัตวแพทย์
ภัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อตได้ชี้ว่าการที่หน่วยพญาเสือลงพื้นที่
ค้นหาพยานหลักฐานในคดี กรณียิงเสือดำ โดยพบเป็นกระดูกขาหลัง
นำขึ้นมาจากน้ำถือเป็นหลักฐานเด็ดในหลักวิทยาศาสตร์
ได้เป็นอย่างดี ทิ้งท้ายด้วยระเบิดตูมใหญ่
จากพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกมาระบุว่า ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้
หากนายเปรมชัยไม่มารายงานตัวต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก็จะถูกริบเงินประกัน รวมทั้งจะขอสารอนุมัติหมายจับ
พร้อมกำชับไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกด่าน ให้เฝ้าระวังป้องกันการหลบหนีด้วย